มาดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะขโมยขโจรคราวนี้มาขโมยล้อแม็กซ์ออกอารวาส
ล่าสุดเนี่ยนะคะทางเซลล์ขายรถเขาบอกว่าโดนโจรเนี่ยมาลักล้อแม็กไปสี่ล้อ
แล้วถ้าเกิดว่านับในปฐุมธานีรายนี้โดนเป็นรายที่สองแล้วนะคะ
นี่แหละเป็นผู้เสียหายคือนางสาววิพาบุญมีอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นพนักงานฝ่ายขายหรือว่าเป็นเซลล์

ให้ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
รถของฉันถูกถอดล้อแม็กซ์ยี่ห้อเวลสีดำเงิน
พร้อมกับยางรถไปด้วยรวมแล้วทั้งหมดสี่ล้อสองหมื่นแปดพันบาทนะคะ
แล้วพอถอดไปเนี่ยเอาเห็นไหมคุณเอาอิดตัวหนอนเนี่ยมารองตรงโครงไว้แบบนี้

จากการสอบสวนค่ะผู้เสียหายก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าวันนั้นก็ขับรถมาทำงานแล้วก็จอดเอาไว้ตรงข้ามโชว์รูมที่ทำงาน
จอดเป็นประจำเลยมาทำงานแปดโมงเช้าเลิกงานห้าโมงเย็น
แล้วก็มีพนักงานเขาเอารถมาจอดกันเพียบเลยค่ะ
แล้วล้อแม็กซ์นี้เพิ่งซื้อมาเมื่อสองเดือนก่อนเอง
ซื้อมาตั้ง สองพันแปด สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท
เมื่อวานค่ะเลิกงานตอนห้าโมงเย็นก็จะขับรถกลับบ้านตามปกติ
อ้าวตัวรถอยู่แต่ว่าล้อแล้วก็ยาง
คือทั้งตัวแม็กซ์ตัวยางถูกถอดออกไปหมดเลย
มันจะขับกันยังไงใช่ไหมเธอก็ตกใจนะฮะ

รอปภบอกว่าเพิ่งมาเห็นว่าตอนหลังเที่ยงแล้ว
ช่วงบ่ายรถของคุณจอดอยู่แบบนี้ล้อมันไม่อยู่

แต่ตอนนั้นรอปภไม่ได้เอกใจเพราะอะไรรู้ไหม
คิดว่าเจ้าของรถถอดเอาแม็กซ์ไปซ่อม

ค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง
ใจอยู่เหมือนกันว่าเกิดขึ้นกับตัวเองเหรอเนื่องจากว่าตรงนี้ก็ผู้คนพลุกพล่าน
ครับ เป็นเป็นศูนย์ของโตโยต้า ใช่ ครับ อืม ก็ลอง

อยากบอกอะไรเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมฮะ
ก็อยากจะให้ช่วย จับคนร้ายได้เร็วนะคะจะได้ไม่ต้องไปก่อเหตุกับคนอื่นอีก

เนี่ยค่ะผู้เสียหายคุณผู้ชม
ย้ำนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถของเธอ
คือเป็นทะเบียนกไก่ต่อเต่าสามเก้าเจ็ดแปดปทุมธานีนะคะ
แล้วก็การก่อเหตุแบบนี้ก็เพิ่งเกิดมา

ในพื้นที่ของสพคลองหลวงปฐุมธานี
อันนี้คือผู้เสียหายรายแรกที่โดนไปในพื้นที่ปฐุมธานีนะคะ

เขาจอดรถกระบะของเขาเอาไว้ริมถนน

ถอดแม็กซ์ออกไปทั้งสี่ล้อแล้วก็เอาเนี่ยค่ะ
เอาหินเอาอิดมารองเอาไว้แบบนี้
ซึ่งคดีนี้ตำรวจยังไม่สามารถติดตาม
จับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้นะคะ
เราก็พยายามไปสอบถามตำรวจนั่นแหละ
ไปสอบถามพันธุ์ตำรวจโทกวีช่วยสร้างสารวัตรสอบสวนสพคลองหลวง
บอกว่าตอนนี้ได้สอบสวนเจ้าของรถแล้วก็พยานไปแล้วสองคน
และตำรวจสืบสวนเองกำลังไปดูกล้องวงจรปิดค่ะ
ตามตัวคนร้ายว่าคนร้ายมาเส้นทางไหน
พอขโมยล้อแม็กซ์ไปแล้วแล้วไปเส้นทางไหนต่อ
พันธุ์ตำรวจเอกปัณพัฒน์เดชโชธพิสิทธิ
ผู้กำกับการสพประตูน้ำจุลาลงกร
ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเรา

บอกว่าตอนนี้ตำรวจสืบสวนกำลังตามกล้องวงจรปิดอยู่
แล้วมีพยานเห็นด้วยว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุ
ไม่ได้มาคนเดียวมากันเป็นกลุ่มเลย
เรื่องนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเร่งตามให้ต่อไปนะคะ